นี่ถือไว้ ถือให้ถือไว้เงินตัวเอง เออ ไม่เอาหรอก ตังค์กูมีเยอะแยะ อย่างเงี้ย
จะไปหาหมอใช่ไหม หมอที่ไหน ที่อานันต์ อันลังมีใบนัดไหม ยังไม่มี อ้าว ไปก็มีใบนัดสิ ถ่ายด้วยพี่หน่อย ถ่ายด้วยพี่หน่อย อะถ่ายถ่ายด้วย เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผมไป
เออไปนะไป นี่ใช่ไหมนายช่างอยู่ข้างในใช่ไหมเปิดร้านซ่อมใช่ไหม อัดวิดีโอเหรอ อัดวิดีโอไหม ไม่ต้อง ครับผม นะ ไม่ได้อัดครับ